คุณผู้ชมคะประเทศไทยมีบ่อนไหมอะ ไม่มี

คนเก่าคนแก่คนก่อนไม่มี

ถ้าไม่ได้จับได้แบบคาหนังคาเขา

มาเก๊าป่ะเนี่ยที่มาเก๊า ใช่ที่แรกพอเห็นปุ๊บ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ประเทศไทยนี่มันมาเก๊าในคาซิโนของเขาหรือเปล่า
แต่นี่คืออยู่บนโรงแรมแถวนี่งามวงวานคุณผู้ชม
ชั้นบนบนเนี่ยเปิดไปแล้วโอ้โห นี่ไปบุกจับมากลางดึกที่ผ่านมา

เจอนางสาวพิชยาเขาก็แสดงตัวเป็นผู้จัดการโรงแรม
ก็พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นก็ไล่ไปชั้นหกชั้นเจ็ดชั้น
แต่ว่าขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับคีย์การ์ดอะ
แต่ละชั้นเจ้าหน้าที่ทำไงก็ต้องเดินเท้าขึ้นบันไดหนีไฟไป
ไปที่ชั้นแปดแล้วชั้นแปดพอเปิดออกมาพังงะเลยนะ
โอ้โห พนักงานมียูนิฟอร์มของเขาด้วยนะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ใช่เสื้อขาวชุดแดงแบบนี้ค่ะ ธรรมดาห้องนี้ถ้าเป็นโรงแรมก็น่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยง
เออแล้วเขาตกแต่งแบบหรูหราเลยนะ มีบาคาร่าหกโต๊ะ ตู้สล็อตหกเครื่อง
ยิงปลาหนึ่งตัวไพ่เป็นร้อยสำรับมีชิปแลกเงินอีกหลายสิบล้าน
แล้วมีเงินสดอีกสามล้านห้าเจ้าหน้าที่จับกลุ่มพนักงานที่ดูแลประจำโต๊ะได้
คน คนไทยด้วย ลาวด้วย เมียนมาด้วย แล้วก็มีคนที่ไม่มีสัญชาติครับ อืม อือฮึ ครับ
ทีนี้จับนักพนันชาวจีนได้อีก ยี่สิบหก คน ก็จับได้ทั้งในห้องชั้น แปด บางส่วน
นักพนันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นนักธุรกิจเขาปฏิเสธปฏิเสธเล่นการพนัน
ท้องที่นี้จะอยู่กันยังไง
คือไอ้เรื่องเด้งห้าเสือใช่ไหมเวลามีข่าวแบบนี้
เวลามีข่าวแบบนี้เราก็จะรอนะ
นี่แหละค่ะทางผบตรทางบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ก็สั่งการให้ทางพลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชรรองพบตร.

ส่วนเรื่องของเด้งห้าเสือโรงพัก
ตอนนี้ยังไม่มีนโยบายในการออกคำสั่ง

เอาไหมเดี๋ยววันนี้มี

ถ้าเกิดว่าผิดจริงก็โยกย้ายได้เลยเอาเอาฟังฟังบิ๊กต่อค่ะ
ให้ไปเช็คที่ว่า เป็นที่มาที่ไปใครอะไรยังไงนะครับก็ให้แล้วก็รีบรายงานขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็ถ้ามีการตรวจสอบมีมูลข้อมูลเราก็จะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงต่อไปอันนี้เราเราเราดำเนินการอยู่แล้วเพราะพี่สั่งและเรื่องเรื่องพวกนี้เรื่องอบายมุขเนี่ยห้ามเด็ดขาดอันนี้แน่นอนถ้าถ้ามันถ้าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยใช่ไหมครับรอรอรายงานขึ้นมาก่อน
เราก็มีมาตรการอยู่แล้วแต่ในเรื่องห้าเสือกองทัพ
มันเป็นนโยบายที่ไอ้ห้าห้าเสือที่จะต้องย้ายโรงพักเนี่ยเราไม่
ยังไม่มีนโยบายขอให้ข้อมูลมันชัดเจน

ใช่คือเขาบอกว่าบ่อนนี้เจ้าของบ่อนเป็นชาวจีน
ให้คนไทยเป็นในหน้าในการติดต่อเช่าพื้นที่โรงแรม

แล้วโรงแรมก็เลยไม่รู้ว่าเช่าไปทำอะไรจริงเหรอ

ก็นี่มีมีมีนักข่าวก็ไปถามเหมือนกันนะ เออเออ
คือพนักงานบางคนแบบว่าฮะ มันมีด้วยเหรอพี่ อา

คือถ้าเกิดคนมันเยอะขนาดนี้เขาก็ต้องปิดโรงแรมสิ
ถ้าเกิดตำรวจมาลงเยอะขนาดนี้นี่เขาก็ไม่เห็นอะไรเลย
แล้วเคยเห็นไหมชุดแดงหนูก็ไม่เคยเห็นนะ

พนักงานโรงแรม เจ้าของโรงแรม ไม่รู้ เออ เออ
ครับ แต่ผู้เล่นรู้ผู้เล่นรู้ว่าเนี่ยมีบ่อนอยู่
มีบาคาร่ามีตู้สล็อตที่ตกปลาอะไรเต็มไปหมด

พนักงานแทร่งทำเป็นไม่รู้เนี่ยยังเบา
ตำรวจท้องที่ไม่รู้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
เพราะว่าขออภัยไม่ได้อยากให้ย้ายอะไรท่านนะนะ
แต่ว่าจากการอ่านข่าวมาบ่อนเล็กกว่านี้ยังโดน
อันนี้เนี่ยโอ้โห โอ้โหครบวงจร ครับ